เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของเด็กวัยรุ่นนะคะ
นักเรียนรุ่นพี่อยู่มสองเป็นสิบคนเลยนะคะ
รุมทำร้ายรุ่นน้องอยู่มหนึ่งอายุเพิ่งสิบสาม
สิบรุมหนึ่งเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์กันค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่าย ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ค่ะ
โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอพยักษภูมิพิสัย

นี่คือรุ่นพี่เห็นไหมทั้งกระทืบทั้งเตะทั้งต่อย
ทั้งอะไรทำร้ายรุ่นน้องที่เป็นนักเรียนชายชั้นมหนึ่ง
คุณครูเดินมาก็เลยวิ่งหลบหนีกันไป
ผู้ปกครองของน้องที่ถูกทำร้าย
เขาพาน้องไปโรงพยาบาลแล้วก็แจ้งตำรวจนะคะครับ
ยืนยันว่าจะดำเนินคดีรุ่นพี่เหล่านี้ให้ถึงที่สุด
น้องนักเรียนชายผู้เสียหายอายุสิบสามอยู่มหนึ่งเล่าให้ฟัง
ดูแผลน้องนะคะกำลังเรียนอยู่ในห้องเรียน
รุ่นพี่ตอนแรกมากันสองสามคนมารุมทำร้ายก่อน
แต่เพื่อนช่วยห้ามรุ่นพี่สองสามคนนี้ก็เดินออกไปจากห้อง
ตอนบ่ายน้องไปนั่งเล่นกับเพื่อนใต้อาคารเรียน
ไอ้รุ่นพี่กลุ่มเดิมมาอีกแต่คราวนี้ไม่ใช่แค่สองสามคน
คราวนี้มากันเป็นสิบคนแล้วมารุมทำร้ายน้องเป็นครั้งที่สอง
แล้วเหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นตามคลิปภาพนี้ค่ะ
น้องบอกป้าป้าพาไปแจ้งตำรวจนะคะ
เขาบอกว่าไม่ชอบหน้าอายเยอะอยู่ครับ
ประมาณสิบกว่าคนครับเข้ามารุมผมคนเดียวผมผมก็วิ่งหนีไม่ได้
เขา มา มาประมาณเจ็ดแปดคนครับมารุมผมคนเดียวผม
ผมได้ยินแต่เสียงเพื่อนเพื่อนเรียกผมก็ ไปวิ่งไม่ได้ครับ
เพราะว่าเขาอ้อมไว้ผมก็หนีไม่ได้
แล้วก็มีครูมาครับแล้วครูก็เรียกแล้วผมก็วิ่งไปครับ
แรกๆทำไมเขาเขาถึงมาทำร้ายเรา

ใช่ครับ มันโดนลุมสองครั้งครับ ครั้งแรกตอนประมาณ สิบเอ็ดโมง
ผมนึกว่าเรื่องจะจบผมเลยไม่บอกครูครับ
แล้วมาตอนรอบบ่ายผมลงมาเพิ่งเรียนเสร็จลงมาเขาก็มารุมทำร้ายอีกครับ
อะไรครับ เจ็บตรงไหนวะ
ครับก็ช่วงหลังก็ปวดปวดหัวครับ
โอ้โหฟังน้องที่ถูกรุมทำร้าย รุ่นพี่ให้เหตุผลแค่ว่าไม่ชอบหน้า
ไม่ชอบหน้าค่ะแล้วมารุมทำร้ายแบบนี้
เช้าวันนี้คุณแม่ของน้องที่ถูกทำร้ายไปพบ
กับผู้มนุยการโรงเรียนนะคะครับพอประสิทธิ์ชาญสิริ
ผอโรงเรียนพยักษภูมิวิทยาคารไปตามความคืบหน้า
เบื้องต้นก็รู้มาว่ารุ่นพี่ที่มาทำร้ายเนี่ย
มีทั้งมสองและมสามครับคือได้มีการเรียกพบแล้ว
ผอบอกมาเจอผอหน่อยมาเจออาจารย์ฝ่ายปกครองหน่อย
ตำรวจสพพยัคฆภูมิพิสัยมาร่วมรับฟังด้วยนะคะ
คือจากการพูดคุยสอบถามเนี่ยค่ะกลุ่มเด็กที่ก่อเหตุ
เขาก็ให้ข้อมูลทุกอย่างแล้วคือที่ได้คุยเนี่ยประมาณสักหกคน
แต่จริงแล้วก่อเหตุสิบคนได้สิบคนนะคะ
คุณแม่ของน้องที่ถูกทำร้ายก็เลยบอกว่าพอรู้เรื่อง
รีบมาจากกรุงเทพเลยดีนะที่ลูกแม่ไม่เป็นอะไรหนักกว่านี้

ถ้าเรื่องจบไม่ให้ลูกเรียนต่อและลาออกดีกว่า
เรียนที่อื่นดีกว่าเพราะว่าไม่มั่นใจเรื่องของความปลอดภัย
ไม่ได้เพราะว่ามันเกินไปสิบกว่าคนลุมหนึ่ง
แล้วถ้าเกิดว่าลูกเราเป็นอะไรขึ้นมาล่ะจะทำยังไง
ดีนะไม่ถึงตายถ้าเกิดว่าไม่มีใครมาเห็น
แต่ก็ต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเพราะว่าไม่เห็นเขาตามคนร้ายมาเลย
ถ้าตามคนร้ายมาให้เราเราก็จะไม่ไอ้นี่ขนาดนี้
แต่นี่ไม่ยอมตามคนร้ายมา เราก็อยากให้เรื่องจบ

เขาไม่ยอมตามเรื่องตามอะไรให้ก็เลยลงมาเองเดินเรื่องเอง
ทางครูไม่ดำเนินการให้ใช่ไหมครับ อ่าค่ะ
ไม่เห็นเขาเรียกฝ่ายที่ทำร้ายลูกมาฝ่าย
แล้วก็ผู้ปกครองที่ทำร้ายลูกมาก็ไม่เห็นเรียกมา
ก็เลยเราก็ต้องลงมาเอง
ตำรวจเขาก็เหมือนกับไม่อยากรับแจ้งความ
นี่ค่ะแม่ก็เลยบอกว่าแม่จะต้องเดินเรื่องเอง
ตอนแรกไม่คุยกับรุ่นพี่ที่มาทำร้ายลูกแม่สักที
ไม่เห็นเรียกผู้ปกครองเข้ามาเลยไม่เห็นดำเนินการอะไรเลย
สุดท้ายนะคะทางผู้มนุยการโรงเรียนพยัคฆภูมิวิทยาคารบอกว่า
ขอชี้แจงว่าโรงเรียนไม่ได้ปล่อยประละเลยกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะ
ทางครูฝ่ายปกครองตรวจสอบจนรู้รายชื่อรุ่นพี่ที่ก่อเหตุทุกคนแล้ว
รวบรวมรายชื่อทั้งหมดส่งให้ตำรวจค่ะ
ซึ่งก็ขอโทษทางผู้ปกครองของน้องนักเรียนที่โดนทำร้ายนะคะ
หลังจากนี้ก็จะกำชับครูฝ่ายปกครองคอยสอดส่องความประพฤติของนักเรียน
ให้มันเข้มงวดมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมจะได้ไม่เกิดเหตุในลักษณะแบบนี้
แต่เห็นใจน้องที่ถูกทำร้ายแล้วบาดเจ็บนะคะ
กลายเป็นว่าน้องไม่อยากเรียนที่นี่คุณแม่ไม่อยากให้เรียน
น้องทั้งเจ็บทั้งต้องออกจากโรงเรียนอย่างนี้เหรอคะ?
มันไม่ได้เป็นความผิดของน้องที่ถูกทำร้ายเลย

ใช่ไหมมันแล้วจะอยู่ยังไงจะเรียนยังไงใช่ไหม
คือบางทีคนที่เขาเดือดร้อนแล้วเขามาร้องสื่อเนี่ย
ก็ไม่ใช่อะไรหรอกฮะเรื่องมันไม่คืบหน้าจริง ใช่
เราก็ไม่ได้ว่าโอ้โหสื่อมวลชนก็ไม่ได้ว่าโอ้โห
เก่งกาดสามารถกว่าหน่วยงานไหนหน่วยงานอื่นหรอก

พยายามจะช่วยตามเรื่องให้นั่นแหละ
ใช่ฮะเอาเหมือนกับญาติของ